ทายผลฟุตบอลระดับโลกแจกโชคใหญ่รวมมูลค่ากว่า สิบห้า ล้านบาท
ทายผลได้ง่ายๆ ผ่านไปรษณียบัตรและพิเศษ
ห้ามพลาดร่วมสนุกได้ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ถึง สิบเจ็ด ธันวาคม